คุณผู้ชมวิธีการที่จะขอยืมเงินใช้แบบนี้ก็ได้เหรอ?

เดี๋ยวจะให้ดูค่ะผู้ชายคนนึงเนี่ยนะเข้าไปที่ร้านชาที่เมืองชน
แล้วก็บอกว่าผมเป็นอาจารย์อยู่มบูกระเป๋าตังค์หาย
ขอยืมสองร้อยสิสักพักนึงบอกว่าขอยืมอีกสามร้อยได้ไหม
แฟนผมน่ะอาจารย์สุวรรณาไงที่เป็นลูกค้าร้านนี้บ่อย
แต่ก็ควักเงิน สุดท้ายควักเงินให้จริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ก่อนอื่นไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดตอนที่แม่ค้าควักตังค์ให้ผู้ชายคนนี้ก่อนค่ะ

เป็นเป็นอาจารย์ที่มอบุรพาผมอายอายนะเนี่ย
ว่าจะไปยืมก่อนได้ไหมสักสองร้อยไปทำกระเป๋าตังค์
ไหน
ตำรวจตำรวจบอกพยาปัดอย่างเดียว

แฟนของอาจารย์สุวรรณาที่มาซื้อบ่อยๆนั่นแหละ อาจารย์ สุวรรณา อ๋อไม่เป็นไรค่ะได้ได้ได้ได้ค่ะ

ผมคิดนานนะเนี่ย มีเบอร์ติดต่อไหมอะคะ ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวผมมาประมาณห้านาทีอะเดี๋ยวผมมามากับแฟนผมเนี่ย โอ้ยไม่ต้องซีเรียส
แต่ว่าที่ร้านเนี่ยจริงก็ซีเรียสแล้วนะคะ

มาซื้อเครื่องดื่มเป็นประจำเลยมาซื้อที่นี่แหละ
ตัวเจ้าของร้านก็คิดลูกค้าเรามีเยอะอาจารย์สุวรรณา

อืมแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้นะมาหลอกยืมเงินร้านชา
อยู่ที่ตำบลบ้านปึกที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ยแหละค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะหลังเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
อีกห้านาทีก็ไม่มาคืนสิบนาทีไม่มาคืนเป็นวันก็ไม่มาคืน
ถูกต้องค่ะห้านาทีของเราไม่เท่ากันจริง
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาอ้างว่ากระเป๋าตังค์หายไง
แล้วก็มาขอยืมก่อนสองร้อยอะทีแรกนะแม่ค้าก็หยิบให้สองร้อยอะนะ
แล้วผู้ชายเขาก็บอกว่าเอองั้นเอามาห้าร้อยเลยได้ไหม
เอามาอีกสามร้อยเนี่ยรวมเป็นห้าร้อยแฟนผมไงที่เป็นอาจารย์สุวรรณาน่ะ
ซื้อที่ร้านอะประจำเลยแล้วเมื่อกี้ได้ยินจังหวะใช่ไหมคะ
ที่ทางแม่ค้าเขาขอเบอร์ติดต่อฝั่งผู้ชายน่ะก็บ่ายเบียง
ผมไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียสห้านาทีเดี๋ยวมา
แล้วนี่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้หนีไปค่ะ
กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้นะเขาไปทำพฤติกรรมแบบนี้ทั่วเมืองชนเลย
เขาก็เลยเอารูปนี้ของผู้ชายคนนี้มาโพสต์เอาไว้
อายุสามสิบกว่าสูงประมาณ๑๗๐นะคุณ
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยสีแดงดำคันนี้ค่ะสวมหมวกกันน็อกสีดำเต็มใบ
แล้วล่าสุดวันที่ก่อเหตุเสื้อตัวนี้เลยเสื้อเชิดเสื้อสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ครับ
ขายาวสีดำ กางเกงขายาวแล้วใส่นาฬิกานะ
เพราะเจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหแต่งตัวดูภูมิฐาน

ทีนี้ทางเจ้าของร้านคุณคณิตนิชาธนโชธจิระเทวากุลครับ
บอกว่าอุ๊ยพอที่ร้านน่ะนะโดนหลอกเอาตังค์ไปละห้าร้อยเนี่ย
มารู้ว่ามีผู้เสียหายที่โดนแบบนี้อีกหลายคน

เขาอ้างตัวว่าเป็นอาจารย์มบู
แล้วก็ไปขอยืมร้านอื่นทั่วเมืองชนเลย
คุณตำรวจเอาตัวผู้ชายคนนี้มาหน่อยได้ไหม
อยากรู้ว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบุรพาจริงหรือเปล่า

ยังไงให้ตำรวจตามตัวจับกลุ่มมาดำเนินคดีด้วยนะ
จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีก
เจ้าของร้านบอกว่าติดกับผู้ชายคนนี้ไปสองเรื่อง
ก็หนึ่งเห็นว่าเป็นอาจารย์

กับสองเขาอ้างว่าเมียเป็นลูกค้าที่ร้าน

ใช่สุดท้ายควักไปห้าร้อย